คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับท่านผู้ชมครับ
ผมเริ่มต้นขีดเส้นใต้ด้วยยกเอาคำพูดนี้ขึ้นมาก่อนเลยครับ
คำพูดที่บอกว่านี่เป็นการสร้างมาตรฐานที่ผิดพลาด
และเป็นรัฐที่ไร้ซึ่งระบบนิติรัฐนิติธรรมอย่างสิ้นเชิง ทำแล้วนิรโทษกรรมให้ตัวเองแบบไม่มีเหตุผล
อีกประโยคนึง อย่าทำเลยเพราะจะกลายเป็นวิกฤตซ้อนวิกฤต
นายกกำลังหาปัญหาใส่หัวอีก วาทะนี้เป็นของสสสุทินคลังแสง
ประธานวิบฝ่ายค้านจากภักดิ์เพื่อไทย
เรื่องนี้มันเริ่มต้นยังไงครับเรื่องนี้มันเริ่มต้นที่มีข่าวว่า
รัฐบาลกำลังจะออก พระราชกำหนด จำกัดความรับผิดชอบสำหรับบุค
คลากรในการรักษาผู้ป่วยโรคติดเชื้อโควิด เราก็รู้กันอยู่ว่าโดยปกติของการออกกฎหมาย
ไม่ว่าฝ่ายไหนจะเสนอก็เสนอต่อสภา เขาต้องเสนอเป็นร่างพระราชบัญญัติที่เรียกกันว่าร่างพรบ.
แล้วพอผ่านสภาแล้วเนี่ย ร่างพระราชบัญญัตินั้นก็กลายมาเป็นกฎหมายบังคับใช้
แต่ว่าถ้ารัฐบาลอยากจะให้ออกมาใช้เร็วๆไม่ต้องผ่านขั้นตอนการแก้ไขปรับปรุงการตั้งกรรมาธิการในสภาเนี่ย
รัฐบาลก็จะใช้ช่องทางออกเป็นพระราชกำหนด ตัวย่อก็คือพรก.
แล้วเอาพระราชกำหนด
ที่ออกนั้นน่ะ เสนอผ่านสภาเพื่อออกมาใช้
ฝ่ายค้านหรือฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย จะไปแปรยติจะไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ทั้งนั้นแหละครับ
ทำได้อย่างเดียวคือโหวตรับหรือไม่รับ ซึ่งสภาก็เสียงข้างมากเป็นของรัฐบาลอยู่แล้ว
ยังไงยังไงก็ผ่าน เพราะถ้าพระราชกำหนดไม่ผ่าน
สิ่งที่เราได้เห็นมาในอดีตคือรัฐบาลต้องลาออก ทีนี้การออกเป็นพระราชกำหนด
ตรงนี้แหละที่นักวิชาการหลายคนเขาค้านว่ามันขัดรัฐธรรมนูลนะครับ
เพราะว่าหลักเกณฑ์เงื่อนไขการออกพระราชกำหนดคือต้องเป็นเรื่องที่ฉุกเฉินเป็นเรื่องเร่งด่วนเป็นเรื่องที่
ถ้าไม่ออกประชาชนประเทศชาติจะเสียหายอย่างนั้นอย่างนี้ นั่นคือเงื่อนไขของการออกพระราชกำหนด

แล้วหลักการเหตุผลของฝ่ายรัฐบาลว่าทำไมถึงจะต้องออกพระราชกำหนดฉบับนี้
ท่านบอกว่ากฎหมายฉบับนี้ไม่ได้เกิดจากฝ่ายการเมืองที่มีการ
ไม่เกิดจากฝ่ายการเมืองแปลว่าฝ่ายค่าราชการประจำเสนอขึ้นมา
เรื่องที่สอง เรื่องเจตนารมณ์ของกฎหมายคือต้องการคุ้มครองคนทำงาน
ที่ต้องการทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต สิ่งที่ทำให้คนทำงานกลัว
คือต้องเผชิญกับโรคอุบัติใหม่ ทั้งส่วนที่รักษาทั้งส่วนที่ควบคุมโรค
ส่วนที่ดูแลเรื่องทรัพยากรต่างนานาในการรับมือกับโรคนี้
นี่เหตุผล ถ้าฟังจากรัฐมนตรีสาธารณสุขแล้วเนี่ย
เราลองฟังจากเหตุผลที่ฝ่ายเขาไม่เห็นด้วยมั้งไหมครับ ฝ่ายที่ออกมาคัดค้าน
เอาฝ่ายการเมืองก่อน เมื่อกี้ตอนเริ่มเปิดขีดเส้นใต้นี่ก็เอา
เอาคำพูดของคุณสุธินคลังแสง
มาขึ้นจอให้ดู แต่ว่าจะอธิบายเพิ่มเติมว่า
ฝ่ายค้านหลายคนที่เขาคิดว่าการออกพระราชกำหนดนี้
เป็นเรื่องการหมกเม็ด ออกพระราชกำหนดเพื่อปกป้องตัวเองของฝ่ายการเมือง
โดยเอาคนด่านหน้าบุคลากรกระทรวงสาธารณสุขบุคลากรทางการแพทย์มาบังหน้า
เพราะกลัวว่าวันหนึ่งจะถูกฟ้องย้อนหลัง เช่นอาจจะถูกฟ้องเรื่องการวางแผนจัดซื้อวัคซีนผิดพลาด
จะโดนฟ้องเรื่องการวางแผนฉีดวัคซีนผิดพลาด แล้วก่อให้เกิดความเสียหายกับประชาชนทำให้คนเจ็บคนตาย
เพราะว่าบุคลากรของกระทรวงศึกษา
บุคลากรทางการแพทย์ ไม่มีหรอกครับที่ประชาชนคนไหนคิดจะฟ้องอยู่แล้ว
เพราะว่ามีแต่จะชื่นชมให้กำลังใจกันทั้งบ้านทั้งเมือง ทีนี้
ฝ่ายที่ฝ่ายการเมืองไม่ใช่ฝ่ายการเมืองเท่านั้นนะครับ
ที่เห็นว่าเรื่องนี้ควรจะคัดค้าน มันมีประเด็นร้อนๆมาจาก พรรคไทยสร้างไทย
อันนี้แหละที่บอกว่าเออทำไมรัฐบาลจึงจึงกลัว
ก็เพราะว่ามันมีข่าวนี้มาแล้วครับ มันมีข่าวนี้มาจากพรรคไทยสร้างไทย
ที่เขาต้องการที่จะฟ้อง เขาต้องการฟ้อง
แล้วเขาต้องการที่จะฟ้องถึงนายกรัฐมนตรีท่านดูในเพจนี้
ไทยสร้างไทยและสมาคมทนายความ
และตัวแทนประชาชนผู้เสียหายพร้อมกับบัญชีรายชื่อประชาชนจำนวน
หกแสนรายชื่อยื่นฟ้องรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
เนื่องจากการบริหารจัดการโควิดที่ผิดพลาด อ้าวนี่มันเป็นหนังตัวอย่างหรือเปล่า
ที่จะให้การออกพรกรฉบับนี้
ปกป้องคุ้มครองนายกรัฐมนตรี
และฝ่ายการเมืองที่เกี่ยวข้อง แล้วก็เอาเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์
ทางการสาธารณสุขมาบังหน้า แล้วที่มาแรงกว่านั้น
คือคนในแวดวงสาธารณสุขเอง ก็ออกมาคัดค้าน
ที่ฮือฮาก็คือภาคีพยาบาลครับ กลุ่มพยาพีพยาบาล
เขาบอกว่านี่คือเสียงจากบุคลากรที่ปฏิบัติงานจริง
บอกกับประชาชนโดยตรงเลยว่า ไม่ต้องมานิรโทษกรรมอะไรพวกเราทั้งนั้น
ถ้าผู้ปฏิบัติงานผิดพวกเราก็ยอมรับผิด
แต่ถ้ามันมีคนแอบเนียนไม่อยากรับผิดชอบ
ในสิ่งที่ตัวเองทำหรือไม่ นี่เป็นการออกกฎหมายคุ้มครอง

อีกบางช่วงที่อยู่ในโลกออนไลน์ที่เขาเผยแพร่กันเขาว่าอย่างนี้
สำหรับคนด่านหน้า หมอพยาบาลและเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขที่อยู่หน้างาน
จริงแล้วเราเชื่อว่าประชาชนเข้าใจว่าเต็มที่แล้วครับ
กับข้อจำกัดต่างๆที่ไม่จำเป็นต้องมีพรกนิรโทษกรรมใดๆเลยก็ว่าได้
เราไม่ใช่พวกเดียวกับคุณ และสิ่งที่พวกคุณทำกับเรา
ก็ไม่ใช่สิ่งที่พวกเดียวกันจะปฏิบัติต่อกัน
คิดถึงใจคนที่ต้องสัมผัสคนไข้หน้างานบ้างไหม
ตอนที่เลือกซื้อวัคซีน ถ้าคิดว่าทำดีแล้ว ถ้าคิดว่าไม่ผิด
นิรโทษกรรมก็ไม่จำเป็น
จริงก็ยาวกว่านี้ ในเพจของภาคีพยาบาล
ฉะนั้นถ้าเจอเสียงคัดค้านจากภาคส่วนการเมืองภาคส่วนนักวิชาการ
แม้แต่ภาคส่วนบุคลากรทางสาธารณสุขด้วยกัน
มาถึงวันนี้ ถามว่า ความเคลื่อนไหวความคืบหน้าของพรบฉบับนี้จะเอายังไง
คำตอบจากคุณอนุชาบุรพชัยศรีคือ
ขณะนี้ยังไม่มีข้อสรุปใดทั้งสิ้น
ในส่วนของร่างกฎหมายก็ยังไม่เสร็จสิ้น
ตอนนี้จะต้องรับฟังความเห็นจากหลายส่วน
บุคลากรทางการแพทย์ประชาชน
และให้คณะกรรมการกฤษฎีกาดูในรายละเอียด
ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาก็ยังไม่ได้รับการพิจารณากฎหมายดังกล่าว
เนื่องจากกระทรวงสาธารณสุขยังไม่ได้ส่งเรื่องมาแต่อย่างใด
ฟังตามนี้ก็แปลว่าหนึ่งยังไม่ผ่านการพิจารณาของกฤษฎีกา
ยังไม่ผ่านการรับฟังความเห็นจากหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
กระทรวงสาธารณสุขเจ้าของเรื่องยังไม่ได้ส่งเรื่องมาแต่อย่างใด
อันนี้แหละก็เลยกลายเป็นประเด็นถ้าดูทิศทางลมแล้วเนี่ย
ถามว่าเรื่องนี้จะลงเอยยังไง จะเดินหน้าต่อหรือไอ้เสือถอย
เช้าวันนี้เราจึงเห็นหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขาพาดหัวตอนเช้าว่า
รัฐบาลถอยพรกรนิรโทษกรรมโควิด
แล้วจะถอยไปเลย หรือจะถอยพรกออกไปแล้วยื่นเข้ามาสภาใหม่
เพื่อจะเป็นพระราชบัญญัติ เพราะถ้าเป็นพระราชบัญญัติ
ฝ่ายค้านเขายังแปรยติเขายังขอเปลี่ยนแปลงได้ว่า
ใครบ้างที่จะได้รับนิรโทษกรรม ใครบ้างที่เข้าข่ายไม่ได้รับการนิรโทษกรรม
นี่คือเรื่องที่เป็นเรื่องร้อนเอามาที่อธิบายให้ฟังว่า
เรื่องนี้มีความเป็นมาเป็นไปยังไงท่านผู้ชมขีดเส้นใต้
จะได้เข้าใจว่าอ้อเรื่องมันเป็นอย่างนี้เอง
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลิกกระจายด้วยนะฮะ
ต้องจับตานะว่าจะถอยกันยังไงเดินกันยังไงนะฮะ
สำหรับประเด็นนี้นะครับเพราะว่าสังคมก็ให้ความสนใจอยู่นะครับ